พาไปไม่เจอแบบที่วินิจฉัย

คุณคุณมีเนื้อร้ายนะ

ผ่ามาปั๊บไม่เจอเนื้อร้าย

แล้วนี่ครับทุกวันนี้แผลเป็นเป็นแบบนี้

โอ้โหนี่คือสภาพของแผล
ผ่าตัดหน้าท้องครับคุณผู้ชมของ

หลังจากเธอผ่าตัดตั้งแต่กลางเดือน

จนถึงขณะนี้แผลยังไม่ดีขึ้นเลยครับ

เมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมา

หลังจากหมออัลเตอร์ซาวน์แจ้งบอกว่า

เธอจึงกรอกเอกสารยินยอมให้ผ่าตามคำแนะนำ
แต่หลังจากผ่าตัดหมอแจ้งกับครอบครัวว่า
คุณพ่อคุณแม่ครับ ไม่พบเนื้อร้ายนะ
แต่ผ่าตัดซีสในรังไข่กับตัดไส้ติ่งให้ไปแทน
เอ้า หลังจากเธอมีอาการเจ็บแผลนะมาโดยตลอดเลยหลังจากนั้นเนี่ย
แล้วก็เป็นแผลแผลเป็นแผลเป็นไม่หายพ่อกับแม่ไปแจ้งความไปที่
ชัยก่อนหน้านี้แล้วขณะที่อาการปวดท้องเธอระบุว่าหลังจากไปหาหมอวันที่ยี่สิบธันวาคมนะ
วันต่อมาเธอมีประจำเดือนก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
ลำดับเหตุการณ์ให้ฟังคุณผู้ชมลองดูฮะ
ย้อนกลับไป ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เธอปวดท้องนะฮะ
หมอแจ้งว่าพบเนื้อร้ายในลำไส้เล็กนะ
มาหนึ่งวันยี่สิบเอ็ดธันวาคมเธอมีประจำเดือนครับ
ธันวาคมเข้าผ่าตัดผลก็คือไม่พบเนื้อร้าย
แต่ทางโรงพยาบาลตัดซีสกับไส้ติ่งรักษาให้แทน
ธันวาคมพ่อกับแม่ไปแจ้งแจ้งความไปที่สนโชคชัย
ธันวาคมออกจากโรงพยาบาลจ่ายเงินไปเท่านี้ครับ
ล่าสุดครับนายอนัญชัยชายเดชทนายความนะครับ
ระบุบอกว่าได้รวบรวมหลักฐานและเตรียมดำเนินคดีกับหมอที่รักษาเธอแล้ว
เนื่องจากผ่าตัดไม่ตรงตามที่วินิจฉัยข้อหาอะไรครับ
ทนายเปี๊ยกบอกว่ากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสครับ
ในหนังสือยินยอมให้ผ่าตัดเนี่ยเขาบอกเราเองว่าเป็นเนื้อร้ายจำนวนสามก้อนแต่ไอซีดกับไส้ติ่งนี่มันไม่ใช่เนื้อร้ายไง
ไปตัดเขาได้ยังไงเพราะเราไม่ได้ยอมให้คุณตัด แล้วมันไม่ใช่เหตุปัจจุบันเร่งด่วน ที่คุณจะต้องมาตัดใช่ไหมครับอ่า
แล้วคุณแล้วแล้วดูดูตามภาพที่ผมลงเนี่ยเป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับ ผ่าตัดใหญ่น้องเขาอายุ ยี่สิบสอง ปีเอง แล้วคุณไปผ่าตัด
โอ้โหนี่แหละฮะอย่างไรก็ตามคดีนี้มีการฟ้องเรียกค่าเสียหายรวมสิบล้านบาทครับ ค่ะ
จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีที่สนโชคชัยพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งสถานพยาบาลแห่งนี้เนี่ยอยู่ในท้องที่ของสนโชคชัยครับ
แผลใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวต้องดูนะคะ โอ้โห
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการวินิจฉัยของแพทย์ค่ะ